ไปดูเหตุการณ์ที่นนทบุรีกันบ้างค่ะ
เหตุการณ์เพียงแค่มองหน้ากัน
ไม่ถูกชะตากันก็คว่างระเบิดใส่กันแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเยาวชนนักเรียนหลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียนค่ะ
ไปสอบกับเพื่อนคือ
นี่คือสภาพของผู้บาดเจ็บนะคะเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง
ตามขาและตัวก็เป็นจุดแดงเป็นห้อเลือดค่อนข้างเยอะเลย
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับเพื่อนไปสอบ
ตามหลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียนที่โรงเรียนไมตรีอุทิศ

ทีนี้ช่วงเช้าค่ะมีนักเรียนกศน.

อยู่เดินเข้ามาถามว่ามองหน้าทำไมเดี๋ยวเจอกัน

พอหลังสอบเสร็จช่วงเย็นน้องกำลังจะกลับบ้าน
พอออกไปถึงบริเวณหน้าโรงเรียน
ก็เจอคนนี้แหละค่ะที่เมื่อเช้าเดินมาถามว่ามองหน้าทำไมเนี่ย

ถือทั้งมีดถือทั้งเขียวเกี่ยวข้าว

ทีนี้หนึ่งในกลุ่มนั้นก็เลยคว่างระเบิดประมาณลูกไข่ไก่เนี่ย
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเพื่อนผมนั่งเหม่ออยู่แล้วเขาเดินมาสองคนเดินเข้ามาถามมองหน้ามีอะไรเปล่า

ก็บอกว่า อะไรพักหนึ่ง
บ่ายๆผมกลับบ้านกินข้าวเขาจะเหมือนจะเฟี้ยงระเบิดใส่แต่ไม่เฟี้ยง เรา

ไปดูดบุหรี่ เขาถือเคียวกับมีดวิ่งไล่ผมผมวิ่งอ้อมแล้วเพื่อนเขาดักปาระเบิดใส่ผมหลบได้ แล้วผมวิ่งไปต่อ
พอตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ลึกหนึ่งเซนติเมตรกว้างสองเซนติเมตร
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบรายชื่อนักเรียนที่เข้าสอบว่าผู้ก่อเหตุ
สอบห้องไหนชื่ออะไรจะได้เอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ